ผู้ชมค่ะ ขยับมาดูความแบบว่าน่ารักน่ารักกรุบกริบของเด็กรุ่นใหม่
ไฟแรงที่แบบเป็นทายาท
ต้องจีบปากจีบคอเล่าด้วยอะ

เดี๋ยวรถหวอตำรวจก็ลงมารอรับด้านล่างหรอก

น้องเขาอายุเกินแล้วนะคะคุณแม่นิโคคุณพ่อแมวค่ะ

น้องทิกเกอร์หล่อมาก เออนะคะ
คุณพ่อบอกเลยนะคะว่าทิกเกอร์เนี่ย
บอกว่าน้องทิกเกอร์เนี่ยสิบแปดปีแล้ว

ก่อนหน้านี้ค่ะเราได้เห็นน้องทิกเกอร์นะ
พาพาร์ทนักแสดงไปแล้วค่ะ
คราวนี้นะคะน้องขอทำตามความฝันนะ
ด้วยการเดบิวต์เป็นนักร้องแบบเต็มตัวกับค่ายแกรมมี่จ้า
โดยปล่อยซิงเกิลแรก Are You Okay?

ยอดวิวตอนนี้เจ็ดแสนภายในสองอาทิตย์

วัยรุ่นชอบเอาไป cover นะคะ

เพราะว่าแค่นี้นะก็ถือว่าผมหายเหนื่อยแล้วครับ
เกอร์เนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ

มันต้องไปซุ่มซ้อมเป็นศิลปินฝึกหัดน่ะ

ถึงเขาจะเป็นทายาทคนบันเทิงคุณผู้ชม
แต่เขาก็ต้องมีเวลาที่จะฝึกซ้อมก่อน

คุณพ่อคุณแม่ก็ซัพพอร์ตเต็มที่เลย

ทิกเกอร์เนี่ยเกิดแปดกุมภาพันธ์
คุณพ่อเนี่ยก็ลงรูปน่ารักอวยพรวันเกิดแบบนี้นะ
จ้าส่วนคุณแม่เนี่ยยกเค้กมาเตอร์ไพรส์ทั้งน้ำตา
คุณผู้ชมคุณนิโคเนี่ยเป็นคนที่ออกรายการ

แกบอกว่าแกขอบคุณลูกทุกครั้งที่เป็นกำลังใจให้กัน
และทุกครั้งค่ะน้องทิกเกอร์ก็จะบอกคุณแม่เสมอว่า
ผมอาจจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยครับ

โดยวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะน้องทิกเกอร์เนี่ย
ก็จะมีคอนเสิร์ตเดบิวต์ซิงเกิ้ลแรกด้วยนะคะ
ฝากพี่แม่แฟนคลับค่ะไปเชียร์น้องกันเยอะ
แล้วก็เห็นทิกเกอร์หล่อแล้วก็โตเป็นนุ่มขนาดนี้
เจ้าตัวยืนยันเลยนะว่ายังไม่มีแฟนครับ
โอ้ยทำดีแล้วลูกอย่าเพิ่งมี

เพราะอยากมุ่งมั่นกับการเป็นศิลปินค่ะ

เราไม่มีเวลาให้เขามันก็ไม่แฟร์เนาะ
เราไปฟังเสียงน้องทิกเกอร์ดีกว่าค่ะ

ทั้งเทรนด์ทั้งเตรียมตัวการเป็นศิลปิน
คือไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับอาจจะไม่แฟร์
ทุกครั้งที่ผมพูดถึงการเป็นศิลปินผมแบบ
ผมพูดว่าอยากเก่งกว่านี้
ตอนเพลงออกมาเขาก็ภูมิใจในผมมากอะครับซึ่ง
ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบเพิ่มไฟในตัวผมมาครับ

ใครชมว่าหล่อแล้วหนูเขินบ้างอะ
ทุกคนค่ะ จริงครับ

เออทิกเกอร์น่ารักมากเลยนะคะ
แต่หนึ่งในนั้นคือนอกจากความหน้าตาดีแล้วคือความสามารถ

นี่จำได้ที่เขาไปออกรายการนะ
ร้องเพลงแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์คุณนิโคบนเวที

โอ้นะคะความสัมพันธ์แม่ลูกเนาะน่ารักจริง

ใช่ค่ะที่สำคัญคือเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้น
คุณพ่อคุณแม่เป็นทั้งนักแสดงทั้งนักร้องเลยนะ